ใช่คือตอนนั้นน่ะในในห้อง

เสื้อผ้าเสร็จแล้วเสร็จแล้วกางเกงเขามันตึงมากค่ะ

ถ้าก้มอะคือมันสามารถปลีได้เลย
แล้วเรานั่งอยู่ตรงนั้นพอดีเราก็เลย
มาเดี๋ยวช่วยแกะช่วยช่วยดูให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปกตินี่คือสลับกันดูแลกันแบบนี้อยู่แล้ว
ก็ไม่ได้คิดว่าสลับกันดูแลอะไรค่ะ
แต่ว่าอย่างเพื่อนเราเพื่อนผู้หญิงของเราอะไรอย่างเงี้ย
บางทีเราก็ช่วยกันอย่างนี้ตลอดอยู่แล้ว
หวาน หวาน หวานเหรอ?

ก็ช่วยกันค่ะ คือกองมันก็จะได้แบบถ่ายง่ายขึ้นถ่ายได้เร็วขึ้น
อะไรอย่างเงี้ยเราแต่งตัวเสร็จไวขึ้นก็ไปหน้ากองได้เร็วขึ้น
มี มีในละครค่ะ
เลยเนาะ อะ ค่ะ ล่าสุดมีข่าวอักษรย่อ ที่ว่าเราไปแบบ คบนักร้องเก นางเอก นอนหนูอะ
แต่ว่าทำเป็นเบื้องหน้าเป็นแบบพบกับหนุ่มพี่เก
คนก็โยงมาถึงเรานิดนึงเห็นข่าวนี้บ้างหรือ ยังคะ มี top comment เป็นหนูว่าเป็นนิชา เอออ๋อ คนโยงมาว่า

เห็นผ่าน
ค่ะคือคุณแม่เป็นคนเปิดดูเจอข่าวนี้
แล้วก็เล่าให้เราฟังแต่เราก็ คุณแม่ก็มีกังวลแหละ
เพราะว่าคนเดาว่าเป็นเราเยอะ แต่ว่าด้วยความที่หนูรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรา
แล้วมันก็เป็นเรื่องค่อนข้างที่จะตลก
หลายเรื่องที่คนเอามาพูดมันไม่ใช่เรื่องจริงของเรา

เดี๋ยวเราก็ตอบทุกคนได้ว่ามันไม่ใช่เราอยู่แล้วเลย
ส่วนตัวเรามีเรดาร์สแกนอะไรพวกนี้อยู่แล้วไหมคะณิชา

ไม่มีค่ะแต่ว่าไม่ได้มีใครตอนนี้ไม่ได้มีใครเข้ามาจีบค่ะ
อย่างอย่างอย่าง ในข่าวเขาโยงว่านักร้องคนนั้นเป็นพี่ต้อนวันธงชัยอย่างเงี้ย เราส่วนตัว เรารู้จักไหมต้อน เอเอฟ เออ ใครนะคะ พี่ ต้น ต้นเอ เอฟ
บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเป็นพี่พีคพีคพล พี่พี

ตลกก็เป็นพี่พีชได้ยังไงคือ
พี่พีทเนี่ยเคยเล่นละครด้วยกัน แล้วก็เจอกันเวลาแบบโปรโมทละครบ้าง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่

ก็วันนี้ได้ตอบแล้วก็คิดว่า น่าจะโอเค
ก็ไม่มีเกมมาจีบเนาะ แล้วใครจีบล่ะคะน้องณิชา ไม่มีค่ะไม่มีค่ะประสบการณ์ที่ผ่านมาก็ไม่เคยมี

อะ อีกคนนึงอีกคนนึง อ๋อข่าวก็ไม่มีเนาะ ไม่อะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คืออันไหน ไม่ในข่าวก็บอกว่าเป็นนักร้องอีกคนนึงมาจีบอะไร

และครอบครัวค่ะ เออเรากับพี่โน่อะยังไง

กับการเป็นเพื่อนร่วมงานกัน

แต่แฟนๆลุ้นถึงความแบบชัดเจนของคู่เรา
มันจะมีโอกาสได้เห็นไหมคะนิชา
ไม่รู้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันแบบนี้มันก็ดีแล้วอะ

เขาบอกว่าถ้าละครออนคู่กันเนี่ยจะกระหึ่มแน่นอน อืม หรอ
ก็ต้องรอดูว่าคนจะชอบละครหรือเปล่า
เออ แต่ได้ดูตอนไหนคะโตโน่ เออคิดว่าน่าจะปีปีหน้าค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าช่วงไหน อืมโอเค ขอบคุณค่ะลูก ไม่เขาบอกว่าเป็นพี่พีทในคอมเมนต์ ไม่แต่ว่าพี่พีเขาบอกว่าเป็นพี่บีน้ำทิพย์